เรื่องของเงินเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือน
สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ
ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ค่ะ
ก็รอยื่นอุทธรณ์กันนะครับยี่สิบเมษายน
ท่านที่คุณสมบัติไม่ผ่านแล้วคิดว่าเออเรามันต้องผ่านสิ
แต่มันไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีปุ่มอุทธรณ์เพิ่มเติมให้
เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันที่ท่านลงทะเบียนนั่นแหละยี่สิบเมษายนเข้าไปลงนะครับ
เมื่อวานเนี่ยหลายคนที่คุณสมบัติผ่าน
เงินไปแล้วนะอาจจะรู้สึกหวั่นไหว

แต่เดือนที่สองเดือนที่สามเดี๋ยวรอเรื่องการกู้เงินก่อน
วันนี้ท่านนายกบอกว่าต้องขอโทษด้วย
การสื่อสารอาจจะผิดพลาดไปบ้าง
ยืนยันว่ายังไงได้ครบสามเดือนแน่นอนนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรีนะครับ
ก็ได้บอกกับ ประชาชนผ่านสื่อมวลชนนะฮะ
แต่ว่าดูภารกิจตอนเช้าก่อนนะพลเอกประยุทธ์เดินทางไปติดตาม
และโรงพยาบาลรามาธิบดีสองแห่งในไทยนะฮะอ่า
เดี๋ยวจะขยายไปยังโรงพยาบาลอื่นนะครับ
ที่มารับการรักษาว่ามีความเสี่ยงติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือไม่
ระบบจะนำผลเอ็กซอเรย์ไปเปรียบเทียบกับตัวอย่างภาพเอ็กซอเรย์
ใช้เวลาวิเคราะห์เคสละยี่สิบห้าวินาทีเท่านั้น

สามารถเก็บข้อมูลตัวอย่างผลการเอ็กซเรย์ปอดของคนไข้ได้กว่า สองหมื่น ราย
ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอยู่ สี่พัน ราย
ซึ่งระบบเคยถูกนำไปใช้จริงที่เมืองอูฮั่นของจีนมาแล้วนะครับ
แล้วก็อีกหลายเมืองด้วยก็เป็นการลดความเสี่ยงให้กับแพทย์
ไม่ต้องไปสัมผัสกับคนไข้ในช่วงของความเสี่ยงของโควิด สิบเก้า
เพราะว่าช่วงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือบุคลากรทางการแพทย์
นี่คือโอ้โหทหารเอกนักรบของเราทั้งนั้นนะครับ
พลเอกประยุทธ์นะครับได้กล่าวชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างเต็มที่ในช่วงเวลานี้
เป็นการทำงานท่ามกลางความเสี่ยงนะครับแล้วก็ยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนทุกอย่าง
ในการดูแลช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในการทำหน้าที่
ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญเรื่องของเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ที่เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ได้พูดเอาไว้ว่าเดือนแรกนี่ไม่มีปัญหาแน่นอน
คนก็หวั่นไหวไม่มั่นใจว่าเอ๊ะตกลงยังไงตกลงรัฐบาลมีเงินพอหรือไม่พอ

วันนี้พลเอกประยุทธ์นะครับเมื่อช่วงบ่ายหลัง
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะนี่ฮะ ตรงหน้าตึกเนี่ยครับ ท่านก็ได้บอกนักข่าวที่ทำเนียบ
บอกว่าหนูน้องหลานลุงขอคุยอะไรด้วยหน่อย
ลุงตู่ก็ฝากไปบอกถึงประชาชนทุกคนนะครับว่าเรื่องการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ต้องขอโทษด้วยที่เมื่อวานสื่อสารไม่ครบจนทำให้เกิดการเข้าใจผิด
และมีการเคลื่อนไหวแสดงความไม่พอใจขอยืนยันว่ารัฐบาลมีเงินจ่ายครบทั้งสามเดือนอย่างแน่นอน
ของภาครัฐนะจะต้องมีการตรวจขอภัยหลังทุกอย่างผมก็ไม่อยากให้มีปัญหาเกิดขึ้นในระยะหลัง
ไม่ทันใจบ้างก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะแต่มันเป็นมาตรการที่ต้องระมัดระวังที่สุดเพราะเป็นการใช้เงินของ
รัฐนะจะต้องมีการตรวจสอบภายหลังทุกอย่าง ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นในระยะหลัง ผมทราบดีว่าทุกคนเดือดร้อนและเดือดร้อนเวลาเดียวกัน
ครับอืมโอเคครับ สามเดือน
เร็วเนี่ยเชื่อว่าเงินจำนวนต่างที่จะต้องใช้ในระยะต่อ
ไปก็อาจจะไม่จำเป็นแล้วถ้าเกิดว่ากลับมาทำมาค้าขาย
ประกอบกิจการอะไรกันได้นะครับเนื่องจากประชาชน
จะสามารถประกอบอาชีพได้แต่ถ้าสถานการณ์มันยืดเยื้อกว่านี้

ในทุกภาคส่วนนะฮะไม่ใช่แค่แรงงานที่เป็นอาชีพอิสระนะครับ
ทุกภาคส่วนเนี่ยถ้ามันยืดเยอะมากกว่านั้นเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องไปพิจารณาอีกทีนึงว่ารัฐบาลเนี่ยจะจัดสรรหาวงเงินจากไหนมาช่วยเหลือในทุกกลุ่มเลย ค่ะ